ที่บ้านโนนผักหอมในตำบลวังสามหมออำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่ามีลูกบ้านสองคนเสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุนะคะ
ทีนี้ไปถามคณะกรรมการหมู่บ้าน
คณะกรรมการหมู่บ้านก็เป็นการเพื่อความเชื่อเพื่อความสบายใจของคนในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่ามาทำพิธีไล่ปอบกันดีไหมเพราะว่าหาสาเหตุไม่เจอจริงนะคะ
สำหรับการเสียชีวิตของคนในหมู่บ้าน
ตกลงกันว่าจะมีพิธีไล่ปอบค่ะ โดยได้เชิญหลวงพ่อเจริญฐานายุโตเป็นพระชื่อดังด้านไสยเวทในจังหวัดอุดรธานี
มาร่วมทำพิธีด้วยนะคะทำพิธีกันที่ศาลากลางบ้านค่ะ
บ้านโนนผักหอมตำบลวังสามหมอนี่แหละนะคะจังหวัดอุดรธานี
พระครูพิพัฒน์วิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อเจริญฐานยุโต
นำพระสงฆ์เจ็ดรูปและลูกศิษย์มาทำพิธีจับปอบกันค่ะ
โดยผู้ใหญ่บ้านนะคะก็คือนายไพรัฐวงสำแดง
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อหนึ่งเดือนก่อน
ลูกบ้านเป็นผู้ชายสองคนอายุห้าสิบเก้ากับหกสิบปี
เสียชีวิตลงโดยไม่ทราบสาเหตุ
หมอธรรมประจำหมู่บ้านบอกว่าผีปอบเป็นคนทำค่ะ
คณะกรรมการหมู่บ้านก็เลยลงความเห็นบอกว่า
นิมนต์หลวงพ่อเจริญมาถอนคุณสัย

ก่อนเริ่มพิธีหลวงพ่อเจริญบอกว่า
ทำพิธีไม่ได้เป็นการใส่ร้ายป้ายสีหรือว่ากลั่นแกล้งใคร
เพราะไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผีปอบ

แต่ว่าพิธีที่เกิดขึ้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไป

ใช่ค่ะทำเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากหมู่บ้าน
พระหลวงพ่อเจริญอธิบายให้ฟัง
บอกว่าปอบเป็นคนมีวิชาอาคมแต่รักษาของไม่ได้

จากนั้นหลวงพ่อค่ะก็ได้ทำพิธี
บอกว่าเป็นการเรียกผีปอบในหมู่บ้านให้เข้ามารวมกันอยู่ในพิธี
โดยก่อนที่ เรียกเรียกผีปอบเนี่ยมารวมอยู่ในที่สารากลางหมู่บ้านนี้นะคะ
บอกว่ามีผีปอบเข้าสิงลูกศิษย์คนหนึ่งของหลวงพ่อด้วย
หลวงพ่อก็เลยถามว่าเป็นใครมาจากไหน
เขาก็บอกว่าตายมานานแล้วจะไปผุดไปเกิดนะคะ
ปอบบอกว่านอกจากตัวเองแล้วเนี่ยมีผีปอบในหมู่บ้านอีกสามสิบสองตัว
จากนั้นก็ถูกจับใส่กระบอกไม้ไผ่
แล้วก็ปิดด้วยผ้าสีขาวซึ่งเป็นหนึ่งในพิธีกรรมนี่นะคะ
จากนั้นหลวงพ่อสั่งให้ลูกศิษย์ถือไม้ประกำออกไปไล่จับวิญญาณในหมู่บ้าน
เมื่อพบวิญญาณก็จะจับใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วก็ปิดด้วยผ้าสีขาวนี่แหละ
และจากนั้นก็เอามาวางไว้ที่สารากลางบ้าน
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามารถจับได้ทั้งหมดสี่สิบสองกระบอกนะคะ
หลวงพ่อเจริญบอกว่าอาจจะมีวิญญาณสัตว์ด้วย
ไม่ใช่เป็นวิญญาณคนอย่างเดียวอยากไปผุดไปเกิด
จากนั้นหลวงพ่อเจริญได้นำสวดมนต์อุทิศส่วนกุศล
และปลดปล่อยวิญญาณก่อนที่จะนำกระบอกไม้ไผ่ไปเผารวมกัน
จากนั้นก็พาชาวบ้านทำบุญล้างหมู่บ้านและทำพิธีฝังเสาหลักบ้าน
ทั้งหมดเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
ถือว่าเป็นความเชื่อทำแล้วสบายใจ
สิ่งสำคัญคือการทำบุญร่วมกันนั่นเอง
แล้วก็สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของสิทธิของผู้อื่นนะครับ
เพราะว่าเรื่องของปัญหาปอบเนี่ยกลายเป็นปัญหาการถูกกล่าวหานะครับ
ซึ่งนักวิชาการเขาก็มองเรื่องนี้ให้ระมัดระวังกันนะครับ
ความเชื่อส่วนความเชื่อแต่การกล่าวหา
ก็อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้มีคนที่เดือดร้อนด้วยนะครับ